ถึงเรื่องของกัญชา ฝรั่งคลั่งผีกัญชาทิ้งข้าวของทุ่มระเบียง ค่ะ

เขาบอกว่าข้อมูลนี้เป็นการพีกัญชาครั้งแรกของชาวอิตาเลียนนายนี้นะครับค่ะ
แล้วก็พอพอพีคเข้าไปแล้วเป็นอาการแบบนี้พละกำลังมหาศาล
มีอะไรในห้องพ่อทุ่มลงจากระเบียงหมดเลย ค่ะ

ใช่เฮ้ยดอมมันต้องเฮ้ยอันนี้

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ อันโตนิโอ ดาเมียโน มาลากริโน ครั้งเดียวห้ามถามซ้ำ

อิตาเลียนครับคุณผู้ชมครับมาแล้วพีกัญชาประเทศไทยครั้งแรก
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัญชาเลเวอร์เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเขาดื่มเหล้าด้วย
ถ้าดื่มเหล้าด้วยมันจะเป็นอย่างนี้ไหมล่ะพี่ผมถามกัญชาเลิฟเวอร์หน่อย
ดอมลองดูหน่อยนะเผื่อพี่กัญชาเลเวอร์ตอบมาใน ยูทูบ
เขามีแต่สงสัยว่าเอ๊ะเสพกัญชามันจะง่วงซึมไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ อันโตนิโอนี่อายุสี่สิบสามนะสวมกางเกงขาสั้น
อยู่ข้างบนระเบียงอาการคุ้มคลั่งพูดจาฟังไม่รู้เรื่อง
คล้ายกับคนเสียสติปลามีอะไรมีอะไรในห้องปลาหมด
ไม่ว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เครื่องใช้ไฟฟ้าโทรทัศน์ตู้เย็น
โทรศัพท์มือถือปลาลงมาปลาลงมาแตกกระจายเกลื่อนพื้นถนนไม่หมด
คุณผู้ชมครับสร้างความแตกตื่นให้กับคนที่ผ่านไปมาเป็นอย่างมาก
นี่คือข้างล่างเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งแล้ว
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ขึ้นไปบนห้องพักของชาวต่างชาติผู้ก่อเหตุ
เกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมนะครับ
เขาฟังไม่รู้เรื่องหรือเราเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง

พังเข้าไปพับนะครับชาร์จตัวไว้พาไปสงบสติอารมณ์

ไปถามแฟนสาวชาวไทยของผู้ก่อเหตุหน่อย
นะครับเธอก็เล่าบอกว่าโอ้นี่เพิ่งจะคบหากับผู้ก่อเหตุได้เดือนนึงก่อนเกิดเหตุและผู้ก่อเหตุไปลองผีกัญชาครับคุณผู้ชมไปลองผีกัญชา

พอเสพเข้าไปแล้วไปดื่มสุราเข้าไปด้วย
จนเกิดอาการคลุ้มอาการคลั่ง
แล้วก็เกิดภาพหลอนนะครับ
เหมือนกลัวว่าใครจะมาทำร้ายนะครับ

ขนาดตัวแฟนที่คบกันมาหนึ่งเดือนนะครับ

งั้นเดี๋ยวฉันอาจจะตายนะครับ
ชาวบ้านในระแวกดังกล่าวก็กลัวจะโดนลูกหลงไปด้วยล่ะครับ
คุณผู้ชมครับมีคอมเมนต์ไหมดอม
คอมเมนต์เนี่ยบอกว่าน่าจะง่วงมากกว่านะ
ถ้าใช้กัญชาเนี่ยเนี่ยมีพี่คนนี้บอก
สูบอยู่ทุกวัน ใช้กัญชาอยู่ทุกวันเลย หือ ค่ะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมก็ต้องถามเขาด้วย
เพราะว่าตอนนี้กัญชาถูกกฎหมายเหรอ?
อยู่ในช่วงช่องว่างแล้วกัน

อยู่ในช่วงศูนยากาศก็แล้วกันนะครับ

ทั้งหมดซะทีเดียวมันก็มีรายละเอียดปลีกย่อย
บางอย่างก็ไม่เอาไปใช้ไม่ได้อยู่

ครั้งแรกแล้วเกิดอาการคลั่งขนาดนี้